ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย

ด้วยสมอง เอ แอนด์
จับกุมยาเสพติดครั้งใหญ่
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อรัชพร ชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

เพิ่งคุยกันไปเมื่อวันอังคารเองเรื่อง
ปฏิบัติการชัยสรบสยบภัยรี

ก็ผมเพิ่งบอกไปเมื่อสองสามวันก่อนว่า

และวันนี้ก็มีการแถลงข่าวครับคุณมินครับ
ท่านผู้ชมครับแถลงที่

ที่ดินแดงเนี่ยนะครับเกี่ยวกับ
เรื่องชัยยะสยบภัยรีหก

สามสิบเงินสดสามสิบกว่าล้าน

ค้นทั้งหมดห้าสิบเก้าจุด

ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวมีหกสิบ ทับสี่ หกสิบทับห้านะเรื่องนี้หยุดไม่ได้ ทับสี่ อ่า
ที่สำคัญนะครับผมอยากจะให้จับตาดู

ท่านเคยเป็นผู้การเชียงใหม่แล้วก็เคยเป็น
รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางคุม
ตำรวจรถไฟเดี๋ยวผมจะล่ายยาว

ที่จับนายไซสนะ
อ่านะเพิ่งไปขึ้นศาล

ถามว่าทำไมถึงจะต้องมีการขยายผลเพราะยาเสพติดมันไม่หยุดหรอกครับ
มันมาอย่างนี้ครับคุณมินครับมันมาสิบสายเลยครับ
เวลาส่งนี่มันส่งสิบสามมันไม่ได้ส่งมาสายเดียวจับแล้วมันหยุดที่ไหนล่ะครับ
มันส่งมาสิบสายเลยครับโดนจับไปห้าโดนจับไปหกก็ยังเหลืออีกสี่ อีก อ๋อ
สี่สายนี่ก็ยังได้เงินก็แหมหนึ่งขายได้ร้อย นะแล้วจะ อย่างนี้มันจะหยุดยังไง อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการหยุดอย่างที่ท่านสมหมายทำถูกแล้วครับ
ไปที่นายทุนไปที่เงินครับเงินมันไปหมุนอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวในเบรกสองผมจะเล่าให้ฟังว่าเงินมันไปหมุนที่ไหนและไปตามจับยังไง
แล้วเข้าไปหมุนหมุนไปหมุนมาก็ไปเจอว่าโอ้โหอันนี้มันของแท้เลยเว้ย

คือวันนี้สรุปวงจรให้ดูเลยใช่ไหมคะว่ามาจากไหนไปที่ไหนกระจายอย่างไร

ครับและประกอบกับวันนี้ก็มีของคุณแพทย์
เรื่องนี้น่าแปลกใจมากเพราะว่าเราก็คุยกันมาหลายครั้งแล้วว่า

ล่ะเพราะว่าก็ให้เงินเราคุยอยู่เลยว่าคืนเงินไปแล้ว
ล้านห้าใช่ไหมคะกลายเป็นว่า

จะไปพูดอะไรตรงไปตรงมาชัดเจนถ้าอย่างนั้นมันไม่ได้
มันต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน

คือล่าสุดมันมีวลีเด็ดออกมาใช่ไหมคะ

ยังไงครับ มีบุคคลมีชื่อเสียงหรือว่าศิลปินดารา อ๋อมีชื่อเสียงทุกคนศิลปินดาราใกล้ๆจะ
โดนเร็วๆนี้แล้วที่บอกว่าไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ได้ฟอกเงินน่ะ อย่าถามนะว่าใคร รับประกันได้ว่าคุณอยู่ดีมีสุขมานานแล้วคนชั่วเนี่ย
ตอนนี้คุณอยู่ต้องอยู่ร้อนนอนคุกแน่นอน
นะครับ เงินเนี่ย เล็กๆแค่เนี้ย นิดเดียวเองเนี่ยมันทำลายคนไทยไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก
ครั้งแรกที่ออกมาพูดที่บอกว่าผมจะทำให้จนยิ่งกว่าขอทาน
วลีนี้ก็ว่าแรงแล้วนะ ล่าสุดที่เสวยสุขกันมาจะต้องอยู่อยู่ดีมีสุข

นั่นน่ะสิแล้วดาราที่พูดนี่หมายถึงใครอะ

คือเงินล้านห้าเนี่ยตอนนี้คุณแพทย์เอาไปคืนแล้วใช่ไหม

แล้วก็ปัญหาคือตอนแรกบอกว่ายังไง
หาเงินมาได้จากการแสดงบ้าง

ทีนี้ตำรวจเขาฟังเนี่ยเขาก็ต้องไปหาต้นต่อใช่ไหมว่า
เอางั้นเอามาจากไหนงานไหนแสดงละครอะไร
ถูกไหมเรื่องไหนได้เท่าไหร่ก็ต้องไปไล่แล้วครับ
พอไล่ไปไล่มาก็ตอนหลังก็บอกว่าโอเคเป็นเงินเนี่ยเป็นของสามี
ที่ให้มาโอนให้มา ทีนี้ก็โอเคก็คุยกัน
ผมก็บอกแล้วว่าสามีภรรยากันมันเป็นการให้โดยเสน่หา

บางทีภรรยาบางคนก็ไม่ทราบนะนี่ผมพูดตรง นะครับอ้อ
แต่สามีภรรยาเนี่ยโดยวินยูชนสามีภรรยาทั่วไปก็ต้องคุยกันแล้วครับ
จะไม่รู้เรื่องเลยอาจจะมาจากไหนกลางค่ำกลางคืนไปไหน
โอเคแต่ไม่รู้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไปได้นะครับ
ไม่มีใครแล้วอาจจะรู้เรื่องไปทั้งหมดไม่มีทางนะฮะ
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พยานหลักฐานที่ตำรวจหามา
แต่ดูท่านสมหมายพูดอย่างนี้แล้วก็ขนลุกแล้วครับ

เพราะว่าคือเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักจริงคือพูดไม่ได้เยอะ
แต่ว่าการกระทำนี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวจับเดี๋ยวเจอ
ท่านไม่ค่อยยอมเรื่องยาเสพติดไม่ได้เด็ดขาดเลย
พูดเสียงดังฟังชัดนะฮะและพูดไม่เยอะฮะ
ดังนั้นตรงนี้ล้านห้าก็โอเคมาคืนส่วนคืนไปแล้วทางตำรวจจะว่ายังไง
ก็ต้องไปดูอีกทีว่าเอ๊มันสามีภรรยานะฮะ
แล้วก็แกรู้สึกจะบอกว่า ภรรยาคุณพัฒน์บอกไม่รู้ทุกเรื่อง

ไม่รู้ทุกเรื่องนะก็คุยกันเฉพาะที่เรื่องจำเป็น

บอกว่าคุยกันเฉพาะเรื่องจำเป็นผมก็เลยสงสัยว่าไอ้สามีภรรยามันคุยกันเรื่องจำเป็นได้ยังไง
ไม่ต้องคุยกันได้ทุกเรื่องนะ
หรือว่ามันโกรธกันก็อาจจะไม่คุยกัน
แต่ถ้าโดยปกติสุขก็ต้องคุยกัน
เอาละเรื่องนี้จบไว้อย่างนี้นะ
เรื่องสำคัญที่ท่านสมหมายและวันนี้ หกสิบทับสาม

ทั้งทหารทั้งปปศทั้งปศทั้งปปงอะไรต่างเนี่ย
มีการบูรณาการและก็เปิดศึก หกสิบทับสาม มาแล้ว
ทีนี้ผมจะบรรยายให้ฟังนะฮะท่านผู้ชมครับ
ให้เห็นเลยนะครับว่ามันมีความเป็นมา

คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นช่วงหน้ากลับมารอฟังกันให้ดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนับสนุนโดย นิสสันนาวาร่าคิงแคป

แจกแจงกันหน่อย คืออย่างนี้ครับ
ทับสามเนี่ยก็เริ่มต้นมาเนี่ย
ทับหนึ่งจับนายไซสนะ
ทีนี้ถามว่าความเป็นมาเป็นอย่างไร
คืออย่างนี้ครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ไอ้การจับยาเสพติดมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ผมบอกก่อนไม่ใช่ว่าไปเห็นเขาทำไปเห็นเขาขน

เพราะกระบวนการยาเสพติดนั้น
มันจะต้องมีสายจะต้องมีการเหตุเล็กนะครับ
มันอาจจะขยายผลเป็นเรื่องใหญ่ได้
แล้วปกติตำรวจเขามีสายไม่ใช่เหรอคะ?
มีสายครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะหายาเสพติด
ไปได้เรื่องง่ายจะไปเจอใคร

เป็นเรื่องเล็กแล้วก็ไปตำรวจมีไหวพลิบ
ไปเจอแล้วไปขยายผลนะครับ
ยกตัวอย่างนะคุณมิ้นครับ

ขนโดยพวกชาวเขาชาวมงค์บ้างล่ะ

เจอใครครับเจอพวกที่อยู่แม่สอด
จังหวัดตากนะฮะเจอที่เชียงใหม่เชียงรายเพชรบูรณ์นะฮะ
กลุ่มคนต่างเหล่านี้จะเป็นกองทัพมด
อย่างที่ผมบอกนะขนมาสิบสายเลย
กระจายมาสิบสายเลยตำรวจจับได้ห้าจับได้หกสายก็เอาไป

เพราะว่าหนึ่งล้านเอาจากที่แถบชายแดนมานะ
ถ้าเข้ามาที่เชียงใหม่หรือเข้ามาทางภาคเหนือในกรุงเทพ

กิโลหนึ่งประมาณถ้าสามแสนถึงห้าแสน
พอข้ามมาไทยก็กลายเป็นหนึ่งล้านแล้ว

ล้านเอ้าแค่นั้นระยะทาง

และถ้าไปถึงออสเตรเลีย

นี่คือนี่คือราคาของยาเสพ
ซึ่งมีคนไปเสี่ยงยอมเสี่ยงฮะ

แน่นอนนะครับยาบ้านี่มันเยอะที่ประเทศไทย ใช่

ภาพหวย ไม่คุณภาพหวยฮะ เหรอคะ

ส่วนเมืองนอกมันเล่นไอซ์ครับ

ขนเป็นล้านเม็ดอะจริงไหมล่ะกิโลเดียวนะ คือมันทำเงินได้มากกว่า
ตรงนี้แหละครับมันเริ่มต้นมาจากประมาณสักมกรา
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราห้าเก้า ก็มีคนไปร้องแล้วครับ
ร้องที่ ทหารแล้วครับบอกว่าไอ้คนนี้เนี่ย ค่ะ

เอาแค่นี้เองที่บอกแล้วมันผิดปกติ

แล้วคุณมิ้นทราบไหมครับด่านนอกเดี๋ยวนี้

เจริญมากไปแล้วจะตกใจคนไม่เคยไป
ลองไปดูนะครับที่ด่านนอกเลยสะดาวเข้าไป

เป็นสิบสิบยี่สิบแห่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยครับ
ยามลาตีนี่ปิดกันเที่ยงคืนตีหนึ่ง

คือแถวนั้นทำไมมันถึงเจริญมาก
เพราะมันเป็นเมืองที่ติดกับชายแดน

ดังนั้นจะมีคนมาเลมาเที่ยวโดยตลอด

คนที่เป็นเจ้าของก็คือนายเตียวหุยฮวด

มีคนที่เป็นจีนมาเลและก็เป็นแขกมาเล

แขกมาเลเนี่ยเป็นคนจำนวนมาก

แต่กิจการค้าส่วนมากจะตกอยู่กับจีนมาเล

ติวหุยฮวดนี่ก็มาค้าขาย

อกจากที่มาเลแล้วมีแล้วก็ยังมีที่ด่านนอกด้วย
มีโรงแรมมีสวนสนุกบ้างละ
มีเรื่องเกี่ยวกับรถลาให้เช่านะคือมีกิจการเยอะและก็มี
เขาบอกกันว่ามีกิจการโพยกวนเดี๋ยวผมจะ
อธิบายท่านผู้ชมอาจจะงงว่าโพยกวนมันคืออะไร ภาษามันเป็นภาษาจีนโพยกวนเอาเป็นว่าการโอนเงินเถื่อนก่อนนะครับ ทีนี้นายติวฮุยฮวดเนี่ยนอกจากมีกิจการทั้งสองประเทศแล้วเอองงง โอเค
ก็ทำโรงแรมทำอะไรก็มีคนบอกแล้วครับ
ไปบอกทางทหารนะโอ้ยนี่มีเงินเยอะนะ

สงสัยไปตรวจค้นก็ไปเจอเงินสดเนี่ยแปดสิบกว่าล้าน
เงินสดแปดสิบกว่าล้านก็เป็นเงินปริมาณมากนะครับ
ติวหุยฮวดนี่พอรู้ตัวโดนค้นก็หนีทันทีเลย
ไม่จับไม่ได้ฮะนายติวว่าหนูหนี
ส่วนการที่คนเอามาแปดสิบล้านทางทหารก็เอ๊ะเงินแปดสิบล้านเนี่ย
สอบไปสอบมาก็ได้ข่าวว่าไอ้เนี่ยมันทำโพยกวนโอนเงินโอนเงินไปต่างประเทศ
โอนเงินคือการที่เป็นโพยกวนนี่หมายความว่าการโอนเงิน
คือในสมัยก่อนเนี่ยคุณมิ้นในสมัยก่อนเนี่ยคือ
คนจีนเนี่ยก็มาอาศัยอยู่มาทำการค้าขายทำธุรกิจในประเทศไทยในสมัยก่อน
ร้อยปีก่อนนะฮะก็อยากจะส่งเงินกลับบ้านแหละครับที่เมืองจีน
ไม่รู้จะส่งยังไงเพราะในสมัยก่อนมันไม่ได้มีการโอนเงินกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เขียนใส่กระดาษแล้วครับเขียนเป็นภาษาจีนใส่กระดาษแล้วก็พับให้
แล้วก็ให้คนที่จะกลับไปเมืองจีนถือกลับไป
พอกลับไปที่เมืองจีนไปโชว์กระดาษนี้ทางคนที่นู่นก็ให้เงิน
คือเขียนเป็นเหมือนเหมือน เขียนภาษาจีนยุกยิกยุกยิกเนี่ย
เขียนสู่สองสามคำเองไม่ได้เขียนอะไรเยอะ

มันแปลว่าอะไรมันก็แปลว่าอาจจะเป็นลายเซ็นนะครับ
แล้วก็บอกจำนวนเงินถ้าคนเห็นว่ามีลายเซ็นนี่มีจำนวนเงินนี้
เขาก็จะให้เงินนั่นคือการโพยกวนเรียกว่าโพยกวนเถื่อนแล้วครับ
คือการโอนเงินเถื่อนนะฮะดังนั้นมันก็จะมีคำว่าโพยกวนโพยกวน
นายติวหุยฮวดเนี่ยก็ก็ไม่อยู่แล้วล่ะตอนนั้นอ่า
คนที่อยู่ในบริษัทนั้นก็อ้างว่าเป็นการโอนเงินรับโอนเงิน
มีใครต้องการโอนเงินก็โอนเงินเลยมีเงินเยอะเอาล่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าประมาณสักเดือนถัดจากนั้นนะมกราห้าเก้า
หลังจากนั้นมาเดือนมีนาเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยท่าน
พลตำรวจในขณะนั้นยศพลตำรวจตรีสมหมายเนี่ย
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการปราบสอบสวนกลาง
ก็คุมรถไฟ อ่าเป็นตำรวจรถไฟ
คุมคุมหน่วยงานรถไฟตำรวจรถไฟนะครับ
ในขณะนั้นก็มีสายข่าวแจ้งมาแล้วครับว่าเอ๊ะเอ่อ
มีคนมาเลเนี่ยขึ้นไปบนขบวนนี้นะ
แล้วก็สงสัยว่าจะมีการขนยาเสพติดนะฮะก็ไปจับมาได้สามคนนะฮะ ค่ะ
ระหว่างที่ล่องรถไฟเนี่ยจากเหนือนะฮะ
มาที่กรุงเทพหัวลำโพงและจากกรุงเทพก็ไปที่นครปฐม
ไปที่ราชบุรีไปที่เพชรบุรีไปที่หัวหินไปประจวบ
จะไปลงไปถึงหาดใหญ่ ก็ไปจับได้แล้วครับสามคนนะฮะ อา
สามคนจับตัวตำรวจรถไฟก็ดีใจมากเลยจับมาได้โอ้โหยามีมียาตั้ง
ยี่สิบกว่าโลคือตำรวจรถไฟไม่เคยจับได้
ปรากฏว่าจับได้ก็เป็นเรื่องฮือฮาทีนี้กระบวนการจับได้เนี่ย
หน่วยงานไหนจับเขาก็ต้องไปแจ้งปปสแจ้งตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ว่าจับยาได้เพราะปศเนี่ยมีความคุ้นเคยมีความรู้จักเรื่องกระบวนการ
บอกเอ๊ะสงสัยมันจะมีอีกถ้าจับมาสามคนอย่างนี้มีอีก
เช็คดูซิว่ามีคนมาเลขึ้นอยู่ในขบวนนี้อีกกี่คน

ในขณะนั้นในขบวนรถไฟนี่มันก็เราวิ่งอยู่แล้วครับ

ตำรวจก็ค่อยไปล็อกมาล็อกจากท้ายไปหัว
ท้ายขบวนโอกี้ไปหัวขบวนล็อกมาทีละสามคน
ก็ไปล็อกมาทีเดียวได้ยังไงมันมีตั้งสิบห้าคน

เก็บไปเรื่อยสองคนล็อกมาสองคนล็อกมาสามคนล็อกมาสองคน
ล็อกไปล็อกมาล็อกมาได้สิบห้าคน
โอ้โห เป็นคนมาเล สิบห้า คนอ้างว่ามาท่องเที่ยวนะครับ
กระบวนรถไฟที่ล่องไปที่หาดใหญ่นี่แหละครับ

เป็นไอซ์ได้ถึงสองร้อยยี่สิบหกกิโลเฮโรอีนอีกแปดกิโล เยอะไหมล่ะครับ โอ้โห
นี่เอาอะไรมาเที่ยวด้วยคะ นี่อะไรเยอะไหมครับ
กิโลนี่ขอโทษทีนะคุณมิ้นรู้ไหมว่าข้าวสารกระสอบหนึ่งเท่าไหร่
ห้าสิบโลอันนี้เท่ากับสี่กระสอบกว่านะ

แล้วมูลค่าอีก อะ ทีนี้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะหลังจากนั้นอีกหกวัน

จากที่เป็นเรื่องเงินแจ้งมาทันทีว่ามีเงินเยอะ

เอาละครับหลังจากนั้นอีกหกวันในเดือนมีนาก็ไปตรวจพบ รถสองคัน
เป็นรถรถเก๋งนี่แหละครับ
รถเก๋งเนี่ยขับกำลังจะข้ามด่านนะฮะ อ่า
ข้ามด่านที่ด่านนอกนี่แหละครับกำลังจะข้ามไป
ก็ไปตรวจค้นปรากฏว่าก็ไปเจอยา
เป็นนักท่องเที่ยวทะเบียนมาเลนี่แหละครับ
ขับไปจากเชียงใหม่ลอดไปตั้งแต่เชียงใหม่
ถึงที่ด่านนอกแล้วจะข้ามไปอยู่แล้ว

ไปจับได้สองคัน

สองร้อย เหมือนกันไหมคะ สองร้อยแปด

นอกจากนั้นแล้วยังไปเจอบัญชีครับสมุดบัญชี
การขยายผลเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องกระทำคือ
ตำรวจปปศนี่ขยายผล

นี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าเรื่องเล็กนั้น
ขยายผลไปถึงเรื่องใหญ่ได้
ปริมาณการจับยาไอเนี่ย

คือต้องเข้าใจก่อนว่ายาไอเนี่ยคุณมิ้นครับ
คนไม่เข้าใจครับว่ายาไอมันเป็นยาเสพติดที่บริสุทธิ์

ยาบ้าเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์ยาบ้านี่มันเป็นยาที่คุณภาพเลวมากนะครับ
คือเมืองนอกเนี่ยมันเล่นกันมันไม่เล่นยาบ้าหรอกครับ
แต่ถ้าล่องไปถึงออสเตรเลียเมื่อไหร่ล่ะครับ
ทำไมผมบอกออสเตรเลียเพราะว่ากระบวนการขนยามันไปที่พักที่มาเลนะครับ
ไปทางภาคใต้ไปที่มาเลมาเลเสร็จมันก็จะเข้าไปแล้วครับ
ซิดนี่ออสเตรเลียบิสเบิ้ลนะครับ
แต่ถ้าเป็นที่อเมริกามันจะเอามาจากโคลัมเบียเพราะมันใกล้กว่านะครับ
เพราะว่าถ้าขนไกลอย่างนี้มันจะต้องเกิดการตรวจสอบ

ประวัติมันเนี่ยมันมาจากก๊กมินตง
ก๊กมินถังนี่แหละครับมันเป็นกองพลที่เก้าสิบ
ในสมัยก่อนนะสมัยที่คุณมิ้นคงเด็กหรือว่า สมัยผม ยังหนุ่มๆ เนี่ยนะใช่เคยได้ยินชื่อเนี้ยตอนเด็ก
พวกต่างเหล่านี้ก็เป็นพวกที่มาจากประเทศจีนแล้วครับ
แล้วมาตั้งเป็นทหารเรียกว่าหลุดออกมา
แล้วก็ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ทางทางเหนือของประเทศไทยนะครับ
บริเวณที่ใกล้ใกล้กับพม่านะฮะตั้งตนเป็นอิสระนะฮะ
ทหารพวกนี้ก็คือพูดง่ายว่าเป็นทหารที่ออกมาจากการสู้รบประเทศจีน
ในสมัยที่เมาเซตุงกับเจียงไคเช็คกำลังกำลังสู้กัน
อยู่นะ เจียงไคเชกก็ไปตั้งถิ่นฐาน ยุคนั้น
ที่แพ้ก็ไปตั้งอยู่ที่ไต้หวันไปที่ไต้หวัน
ส่วนเมาเซตุงชนะก็ยึดประเทศจีนไอ้พวกนี้มันก็เป็นส่วนน้อยล่ะครับ
ทหารกองพลเก้าสิบสามนะฮะเรียกว่าออกมาจากประเทศจีนก็ไปตั้งตนเป็นอิสระ

ก็จะต้องค้ายาเสพติดพอค้ายาเสพติดก็ค้าไปค้ามา
เอาเงินไปซื้ออาวุธทำไปทำมาอุดมการก็สลายนะ
กูค้ายาเสพติดซะดีกว่ารวยกว่า

ในสมัยนั้นกองพลเก้าสามดังมากครับ
เมื่อสักประมาณ สามสิบ ปีก่อนนะครับ
ปีก่อนทหารกองพลเก้าสามนี่ก็คือพูดจีนได้

ก็มีลูกหลานออกมาแล้วครับและมักจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยตลอดนะฮะ
หุยหวดเนี่ยก็เมื่อสอบไปสอบมาก็ปรากฏว่ามีรากฐานมาจาก
ทหารกองพลเก้าสิบสามที่ว่านี่แหละครับ
เห็นไหมล่ะครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
จากเรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
ทับหนึ่ง หกสิบทับสอง หกสิบทับสามเอ่อ
ผมอยากจะให้ท่านเนี่ยนะมองดูนายตำรวจท่านนี้แหละครับ
ผมคิดว่าท่านนี้แหละครับเป็นท่านที่เป็นความหวังของคนไทย
แล้วก็เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดท่านพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข

ดังนั้นก็เลยรู้วิธีนะฮะว่าที่เจียงใหม่เนี่ย

แล้วใช้มงค์ใช้พวกชาวเขาขนพวกนี้เป็นกองทัพมด
มันยอมเสี่ยงฮะเพราะชีวิตมันโอ้โหขนมาได้เงินทีสามแสนห้าแสนล้านหนึ่งเนี่ย
จะไปหาที่ไหนได้ขนมาเที่ยวนึงถ้ารอดไปก็ได้เงิน
แต่ไปได้ใช้ในคุกนะเพราะผมไปเจออยู่ในคุกเยอะฮะ

อยู่ในคุกไม่รู้มันจะใช้หรือเปล่าแล้วแต่ได้อยู่ในคุก
ทีนี้ถามเถอะฮะว่ากระบวนการขนเนี่ย
ปัจจุบันเป็นยังไงมันเปลี่ยนนะครับคุณมิ้น
มันเปลี่ยนมาเป็นพวกมาเล
มาเลเดี๋ยวนี้ขนแต่ถ้าเป็นมาเลเนี่ย
ในประเทศมันโดนจับนี่โดนประหารชีวิต นะครับใช่ค่ะ
กฎหมายเขาแรงมากมันเลยกลายมาอยู่ที่บ้านเราแทนทีนี้
เท่ากับว่าอันนี้ถือเป็นจุดตั้งต้นของยาเสพติด

ในกลุ่มของตือชื่ออะไรนะคะ เตียวหุยฮวด เตียวหุยฮวด คือคือผมเล่าให้ฟัง เพราะว่า
ไปเจอนายติวหวยฮวดนายติวหวยฮวดนี่ตอนแรกจับยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับยา
คิดว่ามันเป็นเรื่องโพยกวนเรื่องโอนเงินเพราะว่าคนเขาบอกไอ้นี่มันเงินเยอะนะครับ
เงินเยอะคนก็สงสัยว่าทำไมมันเงินเยอะ
อย่างนี้ก็ไปแจ้งทหารทหารก็ไปค้นก็เจอเงินก็ยึดเงินไว้ล่ะครับ
ไอ้เจ้าหุยหวดมันก็หายตัวไปเลยตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้

ทีนี้กระบวนการก็จะสืบแล้วครับว่าเห็นว่ามันอย่างนี้แสดงว่า
มันมีการขนมาแล้วมาพักกันที่แถบแดบด่านนอก

ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ไปจังหวัดสงขลาแล้วไปที่ด่านนอกจะเห็นเลยครับว่า
โอ้โหมันมีความเจริญและไปหาคนไทยไม่ค่อยมีนะครับ
คือส่วนมากนักท่องเที่ยวทั้งนั้นจะเป็นคนมาเลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คนที่ทำงานตรงนั้นก็จะเป็นคนที่พูดภาษาจีนได้ด้วยนะครับ
ผมก็เคยไปครั้งหนึ่งเท่านั้นเคยไปดูบ่อนนะฮะบ่อนที่ตรงด่านนอกนี่แหละครับ
มีการขยายผลแล้วก็กลายเป็น หกสิบทับหนึ่งทับสองทับสามขยายมาเรื่อย
คือยาเสพติดเนี่ยปราบเท่าไหร่มันก็ต้องไปปราบที่ต้นต่อคุณมิ้น
คือมันต้องตัดหัวใช่ไหมคะตัดแขนขามันงอกใหม่ได้เหรอคะ?
ใช้ได้ครับมันต้องไปตัดที่เงิน
คือเงินตรงนี้มันไปอยู่ที่ไหนถูกไหมครับ
คุณไปจับพวกกองทัพมดโอ้โหคุณได้จับแน่นอนแล้วครับ
จับพวกมงค์จับพวกขนขนจับไปเดี๋ยวมันก็มาขนใหม่
จับมาก็มาขนใหม่แต่ที่สำคัญคือต้องไปจับในทุนนะฮะ
ไปจับที่เงินมันไปหมุนอยู่ยึดเงินก้อนนั้นแหละครับ
ตัวสำคัญซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยึดมาได้อีกเจ็ดสิบล้านรวมทรัพย์สินทั้งหมดเจ็ดสิบล้าน

ถูกต้องครับเอาเงินไม่มีแล้วมันจะไปซื้อที่ไหนต่อ
ถูกไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นการยึดเงินเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ซึ่งตอนนี้ท่านสมหมายกำลังจัดการกับกระบวนการยาเสพติด

ผมชมก็เป็นคุณมิ้น ผมชมก็เป็น
อันนี้นี่คุณผู้ชมหลายคนส่งมาเรื่องประเด็นนี้เหมือนกัน
ว่าอยากที่จะให้เอาจริงเอาจังเพราะว่ายาเสพติดก็ทำร้ายสังคมไทยมาเยอะแล้ว

โพยกวนยังติดอยู่ยังสงสัยอยู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันว่าโพยก๊วยมันมีระบบยังไง
มันเป็นการโอนเงินเถื่อนแบบไหนสักครู่นึงค่ะ
คุณผู้ชมถามมาคุณชูวิทย์ว่าอย่างนี้เท่ากับว่าเราก็จับได้สองเครือข่ายใหญ่เลยใช่ไหม
ทับหนึ่งได้ไซสนะหกสิบทับสามได้เตียวหุยฮวด
ยังไม่ได้ครับคือติวหุยฮวดเนี่ย

ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ากระบวนการอย่างนี้

คือสมมุติแล้วกันนะว่าถ้าค้ายาเสพติด
แต่จู่ส่งไปจะส่งให้ใครล่ะ
แล้วจะส่งไปที่ไหนถึงมันจะขายได้แพง
ก็ต้องส่งไปในประเทศต่าง
ซึ่งอยู่นอกประเทศไทย
ใครจะส่งไปเขมรใครจะส่งไปลาว

พอมันล่องมาเลปุ๊บจากมาเลมันไปออสเตรเลียเนี่ย

กับนายอีกคนนึงเนี่ยไอ้ไซสนะเนี่ย
มันก็เป็นเครือข่ายที่โยงใยกันล่ะครับ

คือไม่ใช่รู้จักกันครับมันเป็นเครือข่ายเดียวกัน

มันไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าไอ้นี่มันคนเจ้านี้

คือรับมาจากโรงงานมันเป็นยี่ปั๊วใหญ่
ปั๊วใหญ่ก็กระจายออกนะครับ

ถามว่าติวหวยฮวดเนี่ยใหญ่กว่านายไซสนะ

ที่ติวหุยฮวดมีเนี่ยเฉพาะ
ธุรกิจที่โดนที่อยู่ที่ด่านนอกเนี่ย

ล้านแล้วครับแล้วยังที่มาเลอีก
และวันนี้เนี่ยยังตามจับตัวไม่ได้
แต่นายไซสนะเนี่ยตอนนี้อยู่ในคุกแล้ว

ก็คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง

คุณมิ้นสายผมชักบอกมาแล้ว

จะมีหกสิบทับสี่เร็วนี้อีกฮะ
แล้วจะจับอีกเป็นร้อยฮะ
ยาบ้าจะจับได้อีกเป็นร้อยล้านเมตร

คุณมิ้นตำรวจนี่มีสองประเภทนะ

ในเมื่อบางครั้งมันก็มีเจ้าหน้าที่รัฐ

กับตำรวจที่มีอุดมการ
อันนี้ต่างกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ทุกครั้งการทำอาชีพตำรวจเนี่ย

การทำงานใดก็ต้องมีอุดมการนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นข้าราชการ

ถ้าจะไปหาเศษหาเลยเล็กน้อย

แต่ถ้าถึงขนาดว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ย

ดังนั้นตำรวจเนี่ยที่อยู่ด้วยอุดมการเนี่ย
ก็คือตำรวจที่สังคมไทยควรที่จะสนับสนุน
ควรที่จะให้สิ่งต่างให้กำลังใจนะครับ

ว่าผมกล้ายืนยันว่าตำรวจท่านเนี้ยนะฮะ
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขเนี่ย
ผมชูวิทย์นะผมเชียร์

ผมไม่เคยกินข้าวผมไม่เคยรู้จักกันนะ

แต่ผมดูผลงานดูการทำงาน
และถ้าทำงานดีทำไมเราเชียร์ไม่ได้แล้วมันแล้วคนทำงานแล้วจะ
ได้ยังไงถูกไหมครับดังนั้นเอาละนี่จบแล้ว
ทีนี้ผมอยากจะให้ท่านคนไทยได้ตาสว่าง
วันก่อนผมพูดเรื่องอ้างยี่ไปแล้ว

เอาละเอากระดานมา

วันก่อนพูดเรื่องอ้างยี่นะฮะ
วันนี้พูดเรื่องโพยกวนนะฮะ

แค่นี้แหละครับไปเบิกเงิน
สมัยก่อนนะไม่ใช่สมัยนี้ในสมัยก่อน

เบิกเงินได้ที่เมืองจีน

นี่คือภาษาจีนนะอันนี้เป็นรหัส
เป็นรหัสนะไอ้สามแต้มนี้คือ

คนนั้นก็จะต้องบอกตัวยืนยันว่าตัวเองแทร่อะไร

ใส่เศษกระดาษฮะละกรรมอย่างนี้

ไปถึงเมืองจีนก็ไปยื่นตรงนี้เห็นไหมครับ
สมัยก่อนโรงรับจำนำหรืออะไรอย่างนี้

สมัยก่อนเขาเรียกว่าการโอนเงิน

ก็นี่แหละครับมาจากโพยคำนี้แหละครับ

เขียนให้เห็นว่าใครจะไปเขียนยาวบรรยาย

เขียนอะไรเนี่ยถูกไหมครับ

สมัยก่อนโพยกวนถือว่าทำได้ใช่ป่ะคะ?

แต่ในสมัยนี้มันแน่นอนครับเมื่อกฎหมาย

มีอะไรเกี่ยวข้องการโอนเงินโดยอย่างนี้

ผิดกฎหมาย ไม่มีที่มาที่ไป เพราะมันไม่มีที่มาที่ไป

คือมันต้องมีที่มาและที่ไปชี้แจงได้

แรกคุณแพทย์บอกว่าหาเงินมาจากการแสดง

ถ้าไม่ยอมรับเนี่ยไม่รู้

อย่างเบ้นอย่างนี้บอกว่าเอาเงินไป
หกล้านเอาแล้วยืมมามีสัญญาหรือเปล่า

มันก็ไม่ใช่ เช่นเดียวกันกับการวันนี้ครับ อืม
ที่ตำรวจไปยึดตำรวจปศไปยึดนู่น
เงินเนี่ยมันต้องชี้แจงที่มาที่ไป

หนีเลยฮะแล้วมันก็บอกว่าอ่า

ซึ่งผมก็บอกว่าโพยกวนเนี่ยมันผิด

เพราะฉะนั้นการกระบวนการยาเสพติดเนี่ย

พร้อมจะขนสิบสายยี่สิบสายมันขน

ผมเขียนหนังสือมาหรือผมอะไรมาเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์

สถิติก็บอกแบบนั้น ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้

คนจริงคนจังที่จะปราบเรื่องยาเสพติด

เราก็ต้องสนับสนุนเมื่อมีตำรวจที่

เราก็ต้องสนับสนุนครับเพราะไม่อย่างนั้น

ไม่พอขัง ตอนนี้ก็จะล้นคุกอยู่แล้วใช่ไหมคะ

ปริมาณดูที่ทันสถานบำบัด

ในกรุงเทพนะที่ทันสถานบำบัด

ว่าประเทศไทยอาจจะ

ยาเสพติดได้ในปริมาณมาก
ทั้งปีผมคิดว่าเร็วนี้ผมมีข่าวแววนะได้กิน
ตุแล้วครับว่าจะจับได้อีกในปริมาณที่มหาศาลครับก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามดูแล้วกันนะครับ
คุณชุวิตคุณชุวิตคิดว่าอันนี้เอาถามมุมมองคุณชุวิตนะ
ว่าพลตำรวจโทสมหมายเนี่ย จะมีอันตรายไหมอยากรู้
คืออย่างนี้ครับคือคนที่ทำงานอย่างนี้คงจะคิดถึงอย่างนั้นไม่ได้
คนที่ทำงานอย่างนี้เขาก็ต้องระวังตัว
คนที่ทำงานอย่างนี้เขาต้องอยู่ในแวดวง

ผมคงไม่ไปพูดเรื่องนั้นให้ลึกซึ้งลงไป

เหมือนผมที่ผมถ้าผมไปพูดอะไรแล้วผมไปกลัวเนี่ย

คนที่เป็นมือปราบเมื่อเขาตั้งใจจะทำเขามีอุดมการ

เขาก็ต้องระมัดระวังของเขาโดยปกติอยู่แล้วนะครับ
ผมเชื่อมั่นนะครับว่างานนี้
คงได้ติดตามคงได้เห็นผลงานของท่านอีก

คุณผู้ชมคะเห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเรื่องนี้นะ
คือคนมักจะสนใจเสมอเพราะว่ามันเป็นปัญหาสังคม
มันเป็นสิ่งที่ทำลายสังคมไทยทำลายคนไทย
ใครมีประเด็นอะไรส่งเข้ามาได้ชุวิตเอาเรื่องนะคะ
เราจะได้เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาตีแผ่
มานำเสนอในฐานะที่เป็นกระบอกเสียงมาวิเคราะห์
เพื่อให้คนไทยทุกคนจะได้เข้าใจ

และทำให้คนไทยทุกคนได้ตาสว่างกันด้วยนะคะ

ตำรวจดีเราก็ต้องสนับสนุน
ถ้าประชาชนทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตา

ก็เชื่อว่ามันน่าจะมีหูมีตามากขึ้นมีสายได้มากขึ้น
คุณมิ้นครับถ้าไม่ดีหมดประเทศไทยอยู่ไม่ได้หรอกครับ
แต่ถามว่าไม่ดีมันก็มีแล้วครับ

และถ้าดีเนี่ยถามว่าจะไม่สนับสนุน
แล้วจะไม่ให้เขาทำงานด้วยอุดมการ
ด้วยสังคมเพื่อคนเพื่อสังคมอีกต่อไปหรือครับ

คุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วนะคะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า